วันนี้เรียกว่าขนกันมาเต็มคันรถเลยนะคะ
ว่าจะเป็นรถเมย์รถบรรทุกขนมาหมด

พร้อมนำเสนอคุณผู้ชมถึงบ้านเลยนะจ๊ะ สตาร์ทเครื่องแบบนี้

ฉันก็นึกถึงคลิปหนึ่งที่เขาแชร์กันในโซเชียล
เป็นคลิปของกระเป๋ารถเมย์น่ารักมากเลย
มีดนตรีในหัวใจตลอดเวลาเลยเดี๋ยวเราให้ดูคลิปกันก่อนว่า
กระเป๋ารถเมย์น่ารักเป็นยังไงนะ
กระเป๋ารถเมย์คนนี้นี่สุดยอดมีดนตรีในหัวใจ
ไม่มีเธอก็ไม่อยากหายใจ ไม่มีเธอก็ไม่อยากเคลื่อน
โอ๊ยพอแล้ว แก้วหูจะแตก อ่า ดีไหม

ไม่ต้องเคลื่อนไหว คุณไม่ต้องเคลื่อนไหวไม่อยากเคลื่อนไหวก็ไม่ต้อง
ถ้าไม่อยากหายใจก็เดี๋ยวจะดูแลให้
ก็เพลงนี้เขาฮิตแล้วก็อยากจะร้องตาม

ยังไงเนี่ย ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไม่ต้องร้องตาม พี่คนนี้เขาเป็น

ใช่เป็นกระเป๋ารถเมย์เห็นไหมเขาเป็นคนที่มีดนตรีในหัวใจ ถามว่าสายไหน
นี่ สายยี่สิบแปด สองแปดสองแปด สายไหน อ๋อเหรอ สายสองแปดนั่งไปไหนนะ อยากไปขึ้นไงอยากรู้ว่าเวลาเราขึ้นรถเมล์แล้วกระเป๋ารถเมล์ร้องเพลงให้ฟังเต้นให้ดูอย่างเงี้ย
มันมีความสุขมันคลายเครียด
จากที่แบบเครียดบางทีไปเจอรถติดเนี่ย
ก็มีความสุขขึ้นมาทันตาเห็นเลยนะครับ

เขาบอกกันแล้วกันว่าสายยี่สิบแปดนะ

ไม่แพ้เจ้าของเพลงเลย

ดิฉันอยากขึ้นอะคันนี้

ไม่รู้ว่าคนจะถ่ายคลิปดิฉันหรือว่าคุณพี่เขาเนาะ
ต้องถ่ายคุณด้วยแล้วก็ถ่ายพี่เขาด้วย

ร้องเป็นแบบดูโอกันหรือแบตเทิลกัน
ยังไง ใช่ไหม ใช่ ดูโอคู่กันเขาบอก เขาประกาศตัวนะ

ฝากโปรโมทนะตรงนี้นะคุณผู้ชม น้องใบตองอยากเจอเนื้อคู่ไหม นี่แฮชแท็กเออ

ไปลองดูไปลองดูเผื่อจะเข้า
แปด ฮาไม่มีบูดนะฝากโปรโมทโสดโปรโมทให้ด้วย
นะคะ แท็กนะคุณผู้ชมนี่ขึ้นรถเมย์รถมันติดไปเจออะไรแบบนี้
มีความสุขนั่งต่อไปยาวได้เลยนะ

สำหรับคนที่ร้องเพลงกระเป๋ารถเมย์ท่านนี้

แล้วคนนั่งอารมณ์ดี สร้างความบันเทิง

แบบนี้นะเช้ามามีแต่เสียงพงเสียงเพลง
บางทีการร้องเพลงมันก็ช่วยทำให้เรานั้น